เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งอาชีพเสริมค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ชายหนุ่มคนนี้อยู่จังหวัดสุรินทร์
เขาเพาะเลี้ยงขายอะไรรู้ไหมคุณ

กัวน่าเนี่ยถ้าพูดอย่างนี้คนอาจจะรู้
แต่ถ้าที่ฉันหันขวาปุ๊บอีน่ากลัว
น่ารักปะโถเอ้ยน่ากลัวอะไรมีแต่คนบอกน่ารัก
แล้วอีกวาน่ามันเพาะเลี้ยงกันง่ายได้เลยเหรอ
เขาบอกว่ามันไม่ดุร้ายด้วยค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญสร้างรายได้ดีมากเลยนะคะ

จนไปถึงหลักหมื่นเลยทีเดียวค่ะ

คุณก็ เทียบกันไปเลยค่ะคุณ ช่วงนี้ช่วงนี้

ใครว่าเหมือนกดไลค์เลย
ส่งมาค่ะทั้งคอมเมนต์ทั้งไลน์นะคะ

คุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี้โอ้ยตกใจเล็กน้อย
ตัวนี้มีน้ำหนักกว่าเจ็ดกิโลกรัมเลยนะ
เป็นของคุณนพก้าวดวงฤดีสวัสดิ

หลายหมื่นบาทต่อเดือนเลยนะคะสำหรับรายได้

ก็คือสายพันธุ์ที่กินพืชแล้วก็กินเนื้อ
แต่สายพันธุ์หลักที่คนไทยจะนิยมหาซื้อกันก็คือ
ใช่ค่ะเขาจะกินพืชกินผักต่างเป็นอาหาร

แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่ไม่ดุไม่อันตรายค่ะ

เตกูนี่จะเป็นพวกกินเนื้อครับ

ญาติสนิทกับตัวเงินตัวทองบ้านเรานี่แหละครับ อ่า

กินพืชผักใบเขียวทองมังสวิรัติทุกชนิดนะครับ
อีโกน่าก็จะจริงมันก็มีอยู่หลายสายพันธุ์ครับ

ที่หลักๆที่บ้านเราที่นิยมเลี้ยงกันราคาที่ซื้อหากันได้ก็จะเป็น

ใช่ครับนอกนั้นก็จะมีเป็น ไลโน่เป็นราคาที่สูงขึ้นไปอีก
ก็จะมีน้อยบ้านเราก็จะเพาะพันธุ์กันได้น้อย
ส่วนใหญ่คนที่มีก็จะไม่ค่อยขายกัน
ราคานี่ก็ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรเหมือนกันนะคะ
บางคนเนี่ยตัวนี้ที่บอกว่าเจ็ดกิโลกรัม

เขาเลี้ยงเหมือนสัตว์เลี้ยงกันเลยคุณ
ที่บอกว่าไม่ดุร้ายแต่หน้าตา
แต่ว่าเป็นญาติกับตัวเงินตัวทองอะค่ะ คล้ายกันนะ

ข้างในจิตใจเขาอาจจะจิตใจดีเห็นแบบนี้แล้ว
มองคนอย่ามองที่ภายนอกมองอีโกน่าก็อย่ามองที่ภายนอก

ค่ะ ไม่เกี่ยวเลยนะ
คุณนพก้าวบอกด้วยนะคะว่าราคาขายอีกวาน่าเนี่ย
เริ่มต้นตั้งแต่หลักพันบาทต้นเลย

ซึ่งเขาแล้วก็น้องชายร่วมกันทำฟาร์มเลี้ยงอีกวาน่า
จังหวัดขอนแก่นนะคะซึ่งเป็นบ้านเกิด
โดยทำเป็นอาชีพเสริมมานานกว่าเจ็ดปีแล้ว
และในปีนี้น้องชายจะเน้นเพาะพันธุ์อีกวาน่าสีแดง

พร้อมบอกอีกด้วยว่านำอีกวาน่ามาขาย
ในจังหวัดสุรินนานกว่าหนึ่งปีแล้ว
ที่มีชื่อว่าเป้นพก้าวภาษาอังกฤษนะคะ
ซึ่งที่ผ่านมามีลูกค้าสนใจเป็นจำนวนมากเลย
อีกวาน่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานในตระกูลกิ้งก่าค่ะ
กำเนิดดั้งเดิมก็คือทวีปอเมริกากลางนะคะ
โดยจะอาศัยตามป่าชื้นบนต้นไม้สูง
และหากินพืชเป็นอาหารหลัก
เช่นยอดไม้อ่อนดอกไม้แล้วก็ใบอ่อนนะคะ
มีอายุโดยเฉลี่ยประมาณสิบถึงสิบห้าปี
ทานพืชแบบนี้เป็นอีกวาน่าสายมัง
ครับอ๋อใส่มามังสวิรัติ ใช่ค่ะแต่ถ้าคุณชนะเอาจะเป็นทานมัง
มันมีแต่หมูแล้วนะบงจางของคุงอะ

ก็ต้องกินอะไรที่มันเป็นเนื้อสักนิดนึง
ก็กินบ่อยด้วย แต่เห็นแบบนี้แล้วมันมีหลายสีหลายสัน
ไม่ได้มีสีสันเฉพาะในช่วงสงการนะมันเป็นธรรมชาติมัน
คือปกติแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันที่เขาเลี้ยงกันจะเป็นตัวสีเขียว
แต่ว่าจริงมีหลายสายพันธุ์อย่างที่เราเห็น
ปีนี้ก็เฉพาะสีฟ้าสีแดงเพิ่มด้วย
สำหรับใครที่ชื่นชอบการเลี้ยงสัตว์แปลกนะคะ
ลองดูเป็นอาชีพเสริมที่รายได้ดีมากเลยทีเดียว
เรียกกันแบบไทยก็กระป๋อมยักษ
กระป๋อมยักษ์ กระปอมกระปอมไม่ไทยอะค่ะ ไม่น่าจะ อีสานเหรอ
น่ารักดีเนาะถ้ามองถึงเสน่ห์ของมัน

สักหน่อยเลี้ยงให้เฝ้าบ้านได้ไหม ไม่แน่เหมือนกัน